มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่คนร้ายค่ะขี่รถจักรยานยนต์
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
คนร้ายคนนี้ได้เงินไปถึงห้าล้านบาท
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามติดตามตัวนะคะ
แต่ว่าคนร้ายนั้นไหวตัวทันหลบหนีไปได้
แต่ว่าไปพบหลักฐานสำคัญคือรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนนี้มีการปูพรมล่าคนร้ายอยู่ครับ
พลตำรวจตรีสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
พร้อมด้วยตำรวจภูทรสุพรรณบุรี
และกำลังจากคอมมันโดกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบรามรวมกว่าร้อยนายครับ
แล้วก็หน่วยสุนัขตำรวจเข้าไปตรวจคนบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่หนึ่ง
ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้อง
ซึ่งคาดว่านายชายเดชเพชรปานกันนะครับอายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหานะครับเป็นผู้ปล้นเงินห้าล้านบาทหลบซ่อนตัวอยู่
แต่ว่าจากการตรวจค้นนั้นไม่พบผู้ต้องหามีเพียงแฟนสาวนะครับ
จึงควบคุมตัวไปสอบสวน
จากนี้ก็ยังได้ตรวจค้นบ้านร้างหลังโรงเจครับ
ห่างจากบ้านหลังแรกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พบรถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งเป็นคันที่ใช้ก่อเหตุอยู่ในห้องน้ำครับ
และของกลางเป็นเสื้อกางเกงของคนร้ายนำไปทิ้งไว้ในบ่อเกลอะ

โยนทิ้งไว้ในบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำทิ้งนะครับ
จึงได้การพื้นที่เตรียมให้กับกองพิสูจน์หลักฐานนั้น

ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงกระจายกำลังปิดล้อมเพื่อ

เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังการตรวจค้น

คือนายชายเดชเพชรปานกัน

สมสวนครับฉายานึกป๊อปคอนนะครับแล้วก็เป็นผู้ขายป๊อปคอนในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุแหละครับ
ทำหน้าที่เป็นคนชี้เป้าแล้วก็โทรศัพท์บอกนายชายเดชนะครับให้เข้าไปชิงเงิน
แล้วก็ยังมีสิบตำรวจตรีวิทูลเพชรปานกัน
สังกัดสถานีตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรีร่วมในขบวนการนี้ด้วย
ล่าสุดก็มีรายงานว่าชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดได้คุมตัวสิบตำรวจตีวิทูลไปสอบสวนเรียบร้อยแล้วก็คือตามที่ปรากฏในภาพเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ค่ะและภาพที่สักครู่ที่เห็นนะคะก็เป็นภาพจากการที่ตำรวจได้พยายามที่จะปูพรมค้นหาคนร้าย

มีคนร้ายค่ะปล้นเงินห้าล้านบาทในขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังคงปิดล้อมจับกลุ่มอยู่นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามา

กว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะที่ตำรวจมีการปิดล้อมพื้นที่
ที่คนร้ายได้มีการหลบซ่อนตัวอยู่ที่ที่มีการก่อเหตุปล้นรถขนเงิน
ในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะท่านพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งจุดนี้นะคะก็มีของกลางที่ตำรวจนั้นสามารถที่จะเข้ามายึดได้
ก็เป็นของกลางที่เป็นเสื้อผ้านะคะของคาดว่าจะเป็นของนายชัยเดชนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่งที่มีการก่อเหตุปล้นรถขนเงินในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมวกกันน็อกนะคะ
มีเสื้อผ้านะคะรวมไปถึงกางเกงยีนแล้วก็รองเท้านะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบในส่วนของ
หลังจากนี้จะนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะ
นอกจากชุดเสื้อผ้านะคะของคนร้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีรถจักรยานยนต์นะคะ
ซึ่งคาดว่าใช้เป็นภานะนะคะในการหลบหนีรวมไปถึงในการก่อเหตุด้วย
รถจักรยานยนต์คันนี้ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพในพื้นที่ไว้ได้นะคะ
ซึ่งจะเห็นว่ามีทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะที่บริเวณ บริเวณอานด้วยนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการปิดล้อมรวมไปถึงปูพรมในการเข้าไปตรวจค้นพื้นที่นะคะ
เพราะว่านอกจากจะใช้กำลังของตำรวจแล้วนะคะก็ยังใช้สุนัขตำรวจค่ะ
ในการดมกลิ่นเพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งก็เป็นความคืบหน้านะคะในคดีปล้นรถขนเงินจากพนักงานขับรถขนเงินของธนาคารกรุงไทย
ซึ่งคาดว่าคนร้ายนั้นมีไม่ต่ำมีไม่ต่ำกว่าสามคนนะคะ
ซึ่งเหตุเกิดนั้นภายในปั๊มน้ำมันปตทริมถนนสองพี่น้องวัดไผ่โรงบัวหมู่ที่สามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
รวมไปถึงพลตำรวจตรีพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงปิ่นนะคะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตำรวจสุพรรณบุรีรวมไปถึงหน่วยคอมมานโดกองปราบปรามนะคะที่มีการนำกำลังมา
กว่าหนึ่งร้อยนายนะคะในการมาปิดล้อมพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจนะคะได้รับเบาะแสว่าคนร้ายน่าจะมีการ เข้ามาซุกซ่อน บริเวณนี้เป็นเบาะแสที่มีการแจ้งมา
รวมไปถึงนำเอาของกลางที่ได้เห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในการ มาซุกซ่อนที่บริเวณนี้นะคะ
ซึ่งตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะมีการเข้ามาปิดล้อมแต่ไม่พบตัวของคนร้ายนะคะ
แต่ว่าพบแฟนสาวค่ะในตอนนี้นะคะแฟนสาวของนายชัยเดชเพชรปานกันนะคะก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวของตำรวจเพื่อที่จะสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ เหตุดังกล่าวหรือไม่นะคะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะในการเข้าไปในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะ
ค่ะท่านพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตานะคะ

กลุ่มผู้ต้องหาที่คาดว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ก่อเหตุนะคะซุกซ่อนไว้รวมไปถึงของกลางที่เป็นเสื้อแล้วก็
รวมไปถึงหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางทั้งหมดนะคะ
รวบรวมเพื่อที่จะ นำมาเป็นพยาหลักฐานนะคะ
ในการจับกลุ่มตัวค่ะคนร้ายสามคนนั้นนะคะ

สวนฉายานึกป๊อปคอนนะคะเป็นคนขายป๊อปคอนในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นคนชี้เป้าค่ะว่ารถขนเงินนั้นเข้ามาในพื้นที่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ก็คือ ทางด้านของสิบตำรวจตรีวิทูลเพชรปานกันนะคะ
ซึ่งเป็นน้องชายของนายชายเดชค่ะตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากการลงพื้นที่บริเวณนี้แล้วนะคะพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตา
สองพี่น้องนะคะซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เตรียมที่จะเดินทางลงพื้นที่ในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ